เก่งขนาดนี้ขออีกละกัน
สำหรับน้องคนนี้มีข้อต่อรองเก่งนะคุณผู้ชม
น้องนิรินลูกแม่นิงปณิตานะ
บอกเลยว่าหนูไม่อยากล้างจาน
แต่ว่างานนี้ใช้เทคนิคอะไรในการเอาตัวรอด

สงสัยไอ้ที่โบราณเขาว่าเอาไว้
ให้รีบมีลูกจะได้โตทันใช้
คงจะใช้กับยุคนี้ไม่ได้ซะแล้วละมั้ง

น้องนิรินลูกแม่นิงปณิตา
จนต้องแก้เกมขอแกล้งแม่นิงหน่อยนะคะนะคะ
ก็คุณแม่ใช้ได้ใช้ดี
อุ๊ยถ้าใช้ล้างจานอีกทีเอาสิหนูจะ
มามีถ้ามามีบังคับหนูล้างจาน
แล้วก็มันมีบังคับหนูถูบ้านแล้วมันมีก็บังคับหนูกวาดบ้าน
หนูอาจจะให้ตัวเองโทรหาหนึ่งห้าศูนย์หกใช่ไหมคะ
มามีหนูบังคับล้างจานค่ะ
แม่หนูใช้แรงงานเด็กค่ะ หนูก็เพิ่งอายุสิบค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้แรงงานเด็กต่ำกว่าอายุสิบห้าผิดกฎหมาย
โหเก่งจริงเลยนะคะน้องนิริน
ศึกษากฎหมายมาพร้อมเอาไว้ต่อรองกับคุณแม่
งานนี้คงรอดล้างจานอีกยาว
หนูจะแจ้ง

สวัสดี